ทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคลิปนี้เนี่ยชาวเน็ตถล่มยับเลยนะคะ
ตั้งคำถามว่าต้องมักง่ายเบอร์ไหนเหรอ
ถึงจอดรถแบบนี้คุณรถไฟรถไฟรางรถไฟ
เราต้องจอดห่างห่างถูกไหมใช่ค่ะแต่มีคนขับรถค่ะ
ไปจอดแล้วห่างกันคืบเดียว รถไฟถึงขั้นต้องชะลอตอนขับผ่านนะ เออ
ตอนแล่นผ่านะคุณผู้ชมดูคลิปนี้กันค่ะ

รอร้อยเวรอย่างเดียว แหมไปจอดซะชิดขนาดนั้น
แล้วคุณเห็นไหมด้านซ้ายเนี่ยขยับออกมาได้อีกนะ
ใช่ใช่ไหม ถึงขั้นว่ารถไฟขบวนนี้ต้องชะลอ
ยอมใจไหมยอมใจมาก ใช่ค่ะ กลัวจะไปชนอะเนอะ
คุณผู้ชมจริงแล้วเนี่ยจะบอกว่าถ้าเกิดคุณไปจอดรถแบบนี้นะ
รถไฟไปเฉียวรถคุณเนี่ยรถไฟก็ไม่ ผิดนะ ได้พี่มามา
เดี๋ยวมีคำตอบว่าทำไมค่ะเรื่องข้อกฎหมายเราก็มีมาให้ด้วยนะคะ
ไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าจอดรถเนี่ยอย่าไปใกล้กับ รางรถไฟแบบนี้นะ
เขาลำบากเขาเดือดร้อนเดือดร้อนกันทางรถไฟเลยอะ
แล่นช้าไปอีกนะฮะเนี่ยห่างกันแค่คืบเดียวอะคุณ
ห่างกันคืบเดียวจริงนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่
รถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัยขับผ่านสถานีคลองต้นไส
จอมทองกรุงเทพแล้วเกิดในกรุงเทพด้วยนะ
ทีนี้นายสถานีคลองต้นไสก็เลยเอาล่ะทำไงได้
รถไฟแล่นผ่านไปแล้วไม่มีอุบัติเหตุแต่นี่ค่ะเห็นไหมคะ
จดหมายฉบับน้อยไว้นะทิ้งจดหมายนี้ไว้
ให้กับคนขับรถ ที่เป็นเจ้าของรถสีบรอนทองเมื่อสักครู่
เพจนี้ถูกโพสต์โดยคลิปนี้ถูกโพสต์โดย
ที่ชื่อว่าควายขับรถนะนะฮะควายขับรถนะคะ
คุณผู้ชมไม่ได้ว่าใครนะชื่อเพจทีนี้เนี่ยนายสถานีบอกว่า
จดหมายนี้ไว้ให้เจ้าของรถสีบอลทอง
ไปที่โรงพักบางขุนเทียนไปจ่ายค่าปรับตามกฎหมาย
เพราะว่าการจอดรถในลักษณะนี้ถือว่าเป็นการขีดกีดขวางการเดินรถไฟ
และถ้าเกิดว่ารถไฟไปเฉียวชนเข้ากับรถยนต์คันนี้จริง
จากรถไฟจะไม่ต้องรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้ว
เจ้าของรถยังสวยอีกค่ะต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับรถไฟอีกด้วยนะฮะ
แน่นอนว่าพอเห็นคลิปนี้แล้วชาวเน็ตเขาก็ ตั้งคำถามอะนะ
คุณเคยไปขับไปใกล้แล้วไปจอดแบบนี้ไหม?

มันไม่มีเหตุผลที่ต้องไปใกล้เขาขนาดนั้นนะคะ
รางรถไฟแล้วก็แบบไม่อยากจะเข้าใกล้แล้ว